พาไปดูคุณงามความดีกันบ้างดีกว่าอีกมุมหนึ่ง

ใช่พักหายใจหายคอกันบ้างนะคะ
เด็กเทคโนค่ะโซเชียลมีการแชร์คลิปนะคะว่า
เป็นพลเมืองดีช่วยชายพิการข้ามถนนค่ะ
นี่แหละกำลังถูกแชร์กันใน เฟซบุ๊กเลยนะคะ ครับ
ไม่ใช่การยกพวกข้ามถนนไปตีกับใครทั้งสิ้นนะ
ใช่ใช่ไหมเป็นอีกมุมหนึ่ง
ชาวโซเชียลเขาก็ประทับใจนะคะ
เพจร่วมด้วยช่วยกันธนบุรี

พบนักศึกษาโรงเรียนฐานเทคโนโลยี
ซึ่งก็ตั้งอยู่บริเวณถนนพระรามสองซอยหนึ่งร้อย
กำลังช่วยคนพิการข้ามถนนพระรามสอง

มีทั้งหมด หก ช่องจราจรด้วยกัน
ชาวเน็ตเขาก็น้ำใจงามจริง
พากันชื่นชมเป็นภาพที่หาดูยากในสังคมไทยนะคะ

พบว่าชายพิการคนนี้กำลังข้ามถนนมาจากอีกฝั่งหนึ่ง
ก่อนที่จะนั่งพักบริเวณสะพานลอยเกาะกลางถนนค่ะ
ซึ่งก็แบ่งระหว่างช่องทางด่วนแล้วก็ช่องคู่ขนาน

ก็เลยพากันช่วยข้ามถนนอย่างปลอดภัยนะคะ
ขณะที่ตัวอาสากู้ภัยก็กำลังจะมาช่วยค่ะ
แต่ว่ามาไม่ทันก็เลยทำได้เพียงบันทึกคลิปเอาไว้นะคะ
แล้วนำมาแชร์ต่อเพื่อให้เห็นมุมดีๆ อีกด้านหนึ่งของนักศึกษาเทคโน
ที่ไม่ใช่มีแต่เรื่องทะเลาะฆ่าฟันกันนะคะ
ใช่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อย
เราอยากนำเสนอข่าวแบบนี้แหละ
ให้คนได้เห็นคือเราเองก็อยากจะเปลี่ยนภาพจำคนเหมือนกันนะ
อยากให้เห็นชุดเด็กเทคโนปุ๊บเอามาแล้ว

มีความอบอ้อมอารีแบบนี้คืออยากให้ภาพออกมาเป็นแบบนี้

เยอะ ใช่นะคะ